สุดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหยุดยาวนะคะวันจักรีแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงวันสงกรานต์ด้วย
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงตั้งเป้าไว้ค่ะ
ว่าจะลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานนี้โดยบอกว่าจะต้องใช้ยาแรงแล้วนะคะ
ใครที่เมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยจะมีความผิดถือว่าเป็นฐานเจตนาฆ่าในทันทีนะคะ

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงแสดงความเป็นห่วงอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ที่มีสาเหตุมาจากการดื่มสุราและขับรถเร็ว ซึ่งมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากทุกปี
เตรียมออกมาตรการขั้นเด็ดขาด โดยเฉพาะผู้ที่เมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต จะถือว่าเจตนาฆ่าทันที
ส่วนผู้ที่นั่งรถไปด้วยจะมีความผิดหรือไม่นั้น จะต้องดูข้อกฎหมายก่อน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุลงให้ได้มากที่สุด
แล้วบาดเจ็บเนี่ย ที่ดื่มสุรา นะก็จะต้อง ถูกดำเนินคดี ท่านขั้น ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต โดยเจตนา ก็เราก็จะต้องใช้มาตรการรุนแรงขึ้น เพื่อที่จะ ให้ตำรวจทั่วประเทศ ทำสำนวน
ใครขับรถเร็วแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนั้นเป็นการเจตนานะเจตนาฆ่า นะครับก็เราจะต้องต้องทำไปในรูปนั้น
สำหรับการดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์รัฐบาลยืนยันใช้มาตรการเดิมเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่จะมีการเพิ่มเติมว่าหากมีการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
จึงจะใช้มาตรการที่รุนแรงมากขึ้น
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศสามารถทำสำนวนได้
รองนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังสามารถทำได้เหมือนกับทุกปี
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ออกมาย้ำว่าสงกรานปีนี้ห้ามจัดปาร์ตี้โฟมอย่างเด็ดขาด
หลังจากเคยเกิดอันตรายมีผู้เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว
พร้อมออกมาเรียกร้องให้คนไทยหันมาเล่นสงกรานตามประเพณีไทย
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้